ใหม่เนี่ยมีหญิงสาวคนหนึ่งเธอมีลูกเล็กด้วยบอกว่าโอ้โหมันน่ากลัวเหลือเกินนะกำลังเลี้ยงลูกอยู่ในบ้านตอนดึกๆเนี่ยนะครับอยู่กลางคืนก็บ้านเขาอะใช่ไหมจะอยู่กลางวันกลางคืนก็บ้านเขาแต่ทีนี้ ประตูรั้วที่บ้านเนี่ยกำลังทำใหม่
ประตูรั้วมันปิดไม่ได้อยู่ดีชายโรคจิตประจำหมู่บ้านบุกเข้ามาถึงในบ้านมายืนจ้องหน้า
พอเขาเรียกคนมาช่วยให้มาไล่ผู้ชายคนนี้ปรากฏว่าถูกทำร้ายอีกจนต้องเรียกกันมาทั้งหมู่บ้านนะฮะ
แต่ปัญหาก็คือว่าจากนี้ไปเนี่ยเขาบอกเขาระแวงกันหมดแล้วเอาดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยนะครับ
ฮะ มาอย่างนี้ โอ้บ่าแอวบ้านปะเขาบ่เอา อันตราย

ไม่อู้เรื่องฮะ ใจเย็นจ้ะผมอย่างหรอ อยู่เฉย

เอาแต่หรือเปล่า มา

เพื่อแพ้ใส่
นี่ครับคือบุกเข้ามาเพราะว่าประตูรั้วเนี่ยเพิ่งทำใหม่ยังปิดไม่ได้

เขาก็รีบล็อกบ้านแล้วก็โทรเรียกรุ่นน้องน้องแถวบ้านเนี่ยให้มาช่วยกัน
มีรุ่นน้องที่มาช่วยเนี่ยมาดูให้พยายามไล่ผู้ชายคนนี้ออกไปเป็นโรคจิตประจำหมู่บ้าน

ผู้ชายคนนี้เป็นชายสติไม่ดีในหมู่บ้าน
มีประวัติเคยเสพยาเสพติดนะรักษาอาการทางจิต
ที่สำคัญมันไม่ใช่แค่นั้นนะครับ
ฆ่าปาดคอผู้หญิงที่อยู่ข้างบ้านเธอมาแล้ว
แล้วอยู่ดีมาอยู่ในรั้วบ้านเราเนี่ย
ไม่กลัวได้ยังไงแล้วเธอมีลูกเล็กด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
สุดท้ายเนี่ยคนในหมู่บ้านต้องมาช่วยกันไล่ ผู้ชายคนนี้ถึงเดินหนีไป
แล้วตำรวจกับผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็มาคุมตัวไป แต่ผู้ชายคนนี้ก็แบบ
ก็ตอบไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะฮะเขาก็คุมตัวไปส่ง
โรงพยาบาลแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ วันนี้คุณชมพู่สรันพัฒน์
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นใน
พื้นที่หมู่สี่ตำบลสันป่ายางอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ บ้าน
หลังนี้ครับบ้านของคุณอรนุษย์อายุสี่สิบปีเป็นชาวบ้านในพื้น

คือเธอบอกว่าชายสติไม่ดีในคลิปเนี่ยที่เข้ามาในบ้านเธอชื่อ
ไข่ เขาเรียกกันว่าในไข่นะครับ
เธอเป็นเจ้าของร้านเธอเป็นเจ้าของบ้านและเป็นผู้เสียหาย
คุณอรนุษย์เธอบอกว่าเมื่อวานเนี้ยตอนทุ่มหนึ่ง อยู่อยู่ในไข่
เดินสโหลสเลมายืนอยู่ที่หน้าบ้านซึ่งที่บ้านมีเธอกับลูกสาว
แล้วก็ลูกชายอายุเก้าขวบนะลูกสาวยัง ตัวเล็กอยู่เลยนะเป็นลูกอ่อน
นะครับเห็นเข้ามาในรั้วบ้านเนี่ยเธอรีบปิดตัวบ้านทันทีเพราะว่า
กลัวอยู่แล้วรู้อยู่แล้วว่าคนนี้เป็นคนสติไม่ดีเคยมีประวัติ
เยอะแยะไปหมดตอนนั้นยังทำใจดีสู้เสืออยู่ตะโกนถามว่ามา
ทำไมกลับไปกลับไปเด็กกลัวในไข่ย้อนบอกมาว่ามาเที่ยว
หลังจากนั้นก็เริ่มมีทีท่าแบบจะอารวาสนะครับตอนนั้นกลัวมากเพราะว่าผู้ชายคนนี้
เคยบุกบ้านเธอมาด้วยตัดสินใจโทรบอกผู้ใหญ่บ้านนะส่วนลูกสาวเนี่ย โทรไปเรียก
น้องช้อปเปอร์นะที่รู้จักกันให้มาช่วย นะเป็นเด็กผู้ชายแถวบ้าน ก็ในคลิปเลยฮะ ค่ะ
คือพอน้องช้อปเปอร์เข้ามาถึงเนี่ยเจอในไข่ในไข่เนี่ยไปตบหน้าเขาเลย

แกเข้ามาแกจะทำแบบเดินดูรอบบ้านเลยค่ะ เดินดูแล้วทำเอามือสะกิดทุกทาง
ทั้งประตูทั้งหน้าต่างอะค่ะ จะจะสะกิดดูหมดเลยอะค่ะ เห็นก็ ตกใจอยู่นะคะ
แต่ก็ขอปิดประตูปิดหน้าต่างให้มิดชิดก่อนแล้วก็ปิดไฟในบ้าน
คือไม่อยากให้แกเห็นว่าเราเดินไปที่ไหนอยู่ในบ้านนะคะ เราเปิดไฟข้างนอกให้เห็นแกก่อนกลัวค่ะ
กลัวว่าเพราะว่าที่บ้านไม่มีไม่มีกรงเหล็กนะคะกลัวเขาจะทุบ ทุบกระจกเข้าไปอะ
ถ้าทุบกระจกเข้าไปก็คือ สามคนแม่ลูกอะค่ะไม่รู้จะทำยังไงล่ะ
ครั้งสุดท้ายที่ขึ้นรถแล้วเขาตะโกนบอกว่าเขาอยากมีอะไรกับผู้หญิง
เห็นหน้าทีแรกก็ตกใจแล้วค่ะเพราะรู้แล้วว่าเขาต้องเป็นแบบนี้อะ
เขาจะพยายามเข้าหาถ้าผู้หญิงอยู่ไหนอะ จะเป็นประมาณนั้นนะคะ
ส่วนน้องช้อปเปอร์หลังจากที่ได้รับแจ้งเนี่ยก็รีบมาที่บ้านหลังนี้นะครับ
เขาก็เป็นห่วงน้องเขารีบมาดูให้นะครับน้องบอกว่าตอนที่มาเจอหน้าในไข่เนี่ย
บอกไปว่าให้กลับบ้านไป ในไข่เนี่ยพูดกลับมาบอกว่าอย่าซ่า
แล้วเดินมาตบหน้าช็อปเปอร์เลย คือช็อปเปอร์บอกถูกตบจนหน้าชาเลย
ตอนนั้นอยากจะสวนกลับเหมือนกันแต่เพื่อนเนี่ยห้ามไว้เพื่อนมาด้วยกันนะครับ
ที่ผู้ใหญ่บ้านกับเพื่อนบ้านคนอื่นจะมาช่วยกันนำตัวในไข่ขึ้นรถกระบะ
พาไปบำบัดรักษาแต่ตอนนี้น้องช้อปเปอร์บอกว่า
คนในหมู่บ้านเขากังวลกันหมดนั่นแหละค่ะเรื่องความปลอดภัยอะในหมู่บ้านเนี่ย
โอ้โหผู้หญิงเยอะแยะแต่ละบ้านมีทั้งเด็กทั้งคนแก่เยอะแยะไปหมด
อยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยจัดการในไข่ยังไงก็ได้ให้เด็ดขาดสักทีนึงไม่ให้มาก่อเหตุซ้ำอีก

ใจครับ อ่าอ่าแต่เขาเป็นยังไงในขายเท่าที่เราเห็น โอ้ สติเปิ้ลก็ไม่ค่อยดีครับ นะครับอยากให้จัดการแบบให้เด็ดขาดอะครับถึงที่สุด อ่า
คือชาวบ้านแถวนี้ก็บอกกับเราเป็นเสียงเดียวกันเลยนะฮะ ที่ ค่ะ
คุณชมพู่สลันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วยเนี่ย
บอกว่าในไข่มีพฤติกรรมสร้างความหวาดกลัวให้ชาวบ้านมาตลอด
ชอบบุกบ้านคนอื่นจนเขาภาวะกันหมดแล้ว
ปีก่อนในไข่เคยก่อคดีฆ่าเพื่อนบ้านที่เป็นผู้หญิงมาแล้วนะฮะ
พยายามจะข่มขืนเขาแต่ว่าเขาไม่ยอมเลยฆ่าเขา
หลังจากถูกจับกลุ่มดำเนินคดี พอพ้นโทษออกมากลับมาอยู่ที่บ้าน
ก็มีอาการแบบแปลกเพี้ยนมาตลอด
ส่วนนี้คือแม่ของในไข่ คือแม่อายุแปดสิบแล้วอะ
คุณยายกองฮะคุณชมพู่ไปคุยด้วยเนี่ยคือคุณยายแกหูฟังไม่ค่อยไม่ค่อยชัดแล้วไม่ค่อยได้ยินแล้ว
จะหูตึงหน่อยนะ
ยายกองบอกว่าทราบเรื่องลูกชายแล้วเครียดเลยตกใจมากที่ลูกไปก่อเหตุแบบนี้
คือลูกเนี่ยมีอาการทางจิตและเคยติดยาคุณยายบอก
ส่วนหลานชายในไข่บอกว่าในไข่เคยรักษาอาการป่วยทางจิตที่โรงพยาบาลจิตเวท
จากนั้นก็กลับมาอยู่ที่บ้านแต่ช่วงหลังเนี่ยปัญหาเหมือนเดิมเลยฮะ
ไม่ได้กินยาต่อเนื่อง นะพอขาดยาอาการก็เลยกำเริบ
ขนาดหลานชายเนี่ยยังเคยถูกในไข่เนี่ยทำร้ายร่างกายมาแล้วนะครับ
เขาก็บอกกับผมว่าไม่พอใจอะไรก็ออกมา
ผมก็เดินออกมาแล้วก็แกก็ดึงไขควงออกมาเลย
อืมอืมอืมแล้วเขาดึงออกมาแล้วยังไงต่อ

แล้วเธอหลบทันไหมหรือยังไง?
ผมหลบก่อนเฉยแล้วก็ ผมก็เข้าบ้านไปแล้วก็แกก็ไอ้ตะโกนอยู่อย่างนี้ครับเหมือนที่เมื่อคืนนี่แหละ
แกกลับมาอยู่บ้านแล้วก็มาอยู่ที่บ้านก็มาทำงาน
แล้วก็พักหลังมาแกเริ่มเป็นอีกรอบหนึ่ง

มีอาการยังไงเวลาเขามีอาการจิตเวชกำเริบ เขาจะ
มีอาการคุ้มข้างบ้าง
แม่แกคุยอะไรแกก็ไม่ฟังไงครับ
มีอะไรก็บางทีแกโมโหมาก็แกก็ปลาข้าวปลาของอย่างนี้
เอาละคือครั้งนี้ก็มาคุมตัวในไข่ไปบำบัดรักษาอะไรได้
แต่คำถามของชาวบ้านในพื้นที่ก็คือว่า
แล้วถ้าไข่กลับมาเนี่ยแล้วจะเป็นยังไงต่อ